ความสวยกันบ้างดีกว่านะคะ
ใครบอกว่าแต่งงานกันไปนานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันจะความหวานจะจืดชืดไป

กับคุณสามีบอกเลยว่ายิ่งหวานนะคะ

นี่ล่าสุดเขาลงภาพเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิด
บอกเลยว่าคุณทายอายุกันไม่ถูกแน่นอน

แล้วค่ะคุณขาปีนี้สี่สิบค่ะ ศรีริต้าสี่สิบแต่หน้า
ปีนี้เข้ามาในคอนเซ็ปต์แบบสาวหวานชุดสีชมพู
มีลูกแล้วก็จริงแต่ว่ายังแบ๊วอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
แต่งหน้าแบบเมคอัพสีพาสเทลคุณผู้ชม
แล้วดูที่ผมสิน่ารักนะแฟชั่นนะ
มองกล้องรู้งานสุดเลยตาแป๋วมากนะคะน่ารักทั้งคุณแม่คุณลูก
ส่วนคุณสามีล่ะไหนความหวานอยู่ไหน

มีความสุขมากมีแต่สิ่งดีแต่มีแต่สิ่งดีคนดีรอบกาย
สดใสแบบนี้ทุกวันรักที่สุดในโลก

ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยว่ามีประโยคเด็ดอีกนะ
ว่าทำไมมีลูกแล้วยิ่งดูเด็กลงอะ

ทำไมมีลูกแล้วยิ่งเด็กลงทุกวี่ทุกวันเลย
หรือว่านี่คือคำชวนจากคุณสามี
ชุดอะไรพี่อยากเด็กลงก็ต้องมีลูกอีกคนปะล่ะ
ลงเคล็ดลับอะไรก็กระซิบบอกกันได้นะคะ
เป็นปีสี่สิบที่สวยสดใสมากเลยนะคะ
อยากหยุดภาพนั้นไว้เลยค่ะภาพที่สามีเอาเอาจมูกแตะที่ที่แก้มน่ะ

เราอะจินตนาการยิ่งดูเด็กลง
อยากดูเด็กลงอีกทำยังไง